ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

คุณผู้ชมรู้จักแหล่งข่าวทั้งสองท่านที่เป็นข่าวร่วมกันตอนนี้อยู่แล้วนะคะ
คือตำแหน่งไม่ได้อยู่บนหัวบนหัวบนหัวไม่ว่าจะเป็นกรมเป็นกระทรวงไม่ใช่นะคะ
แต่ว่าการทำงานเนี่ยจะอยู่ในสื่อตลอดแล้วเผอิญว่าในรอบนี้มาอยู่บนเวทีข่าวเดียวกันค่ะ
แล้วทั้งสองคนถ้าพูดภาษาเราเป็นนักข่าวนะคะคือต้องตรวจสอบตัวเอง
และต้องยอมถูกตรวจสอบด้วยทั้งคู่เลยค่ะแล้วเผอิญว่ามาไขว้กันแบบนี้คนก็พยายามจะจับนะคะ
พี่น้องวรรณศาสตร์เรียนมาด้วยกันอยู่ที่เดียวกันมาต้องเคยเจอหน้ากัน
ขัดแย้งอะไรกันส่วนตัวหรือส่วนรวมวันนี้เราเชิญทั้งสองท่านมาพูดคุยกันนะคะ
ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะเรียนบอกคร่าวแบบนี้ก่อน
ก็คือว่าไม่ยอมลงให้คนใหญ่คนโตนะคะส่วนทางอีกหนึ่งท่านค่ะคือคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิต

ปกป้องผืนป่ามีบวกบ้างมีลบบ้างข่าวมีหมดนะคะ
แต่คนก็รู้จักชื่อคุณสมัครโดนชุดของคุณชัยวัฒน์
ไปตรวจสอบค่ะว่าตกลงที่ไปสร้างบ้านอยู่นั้นน่ะ
ท่านเข้าไปอยู่ผืนที่นั้นได้อย่างไรอ่า
ในขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นก็มีข่าวค่ะว่า
พี่ชายของคุณชัยวัดไปได้พื้นที่ตรงนั้นมา
แล้วใช้พื้นที่ถูกประเภทไหมเอาคร่าวแบบนี้ค่ะ
เพราะนอกนั้นดิฉันพูดไม่เท่าสองท่านอธิบายเองนะคะท่านแรกค่ะที่ปรึกษาสมาคมอุทยานแห่ง
ผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
คุณชัยวัดริมลิขิตอักษรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ดิฉันไม่พูดเกินไปเนอะพูดน้อยกว่าข่าวด้วยซ้ำไป
ดิฉันเอาเรื่องพี่น้องวรรณสัตว์ไว้ที่หลังได้ไหม

เอาไปไว้ทีหลังเลยนะคะแล้วก็พูดเรื่องของคนที่อยู่

เพราะเรียนอยากรู้แค่ว่าท่านก็ผิดใช่ไหม
ท่านก็ผิดใช่ไหมคืออยากรู้แค่นี้แหละนะคะ
เอาเบื้องต้นเราต้องในฐานะที่เป็นผู้เลือกนะคะ
ขอเลือกพูดถึงผืนซึ่งคุณสมัครดอนนาปีถูกกล่าวหาก่อน
ว่าก็ว่าเพราะเป็นผืนของข่าวใหม่ล่าสุด
ที่คนซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
ทางนี้ทำไมไปทิ้มแทงผืนที่ของเขาคะ

มันเป็นมันเป็นระบบการตรวจสอบของราชการ

เอาอย่างนี้คือท่านผอสมัคร
ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นผอสำนัก กรมอุทยาน
แล้วก็ ทำหน้าที่ตรงนี้มาเนี่ย

หลังจากนั้นมาเนี่ยพอพอมันมีเรื่องร้องเรียนกันมาตลอด

เนี่ย หนังสือร้องเรียนนี้มันก็มันก็ มันมีหลายช่องทางของของ ของรัฐบาลชุดนี้นะ

เพราะฉะนั้นมาพญาเสือเราก็ต้องไปตรวจสอบ
คือตรงนี้จุดนี้มันตั้งแต่ สองสาม เดือนที่แล้ว
ตั้งแต่เริ่มมาปั๊บก็มีหนังสือร้องเรียนมาเต็มไปหมด
เพราะฉะนั้นพอรับหนังสือตรวจสอบปั๊บเนี่ยเราก็ต้องต้องไป

แล้วก็โดยตรงที่เป็นของกรมอุทยานเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าเราฟอกของคนเราของเราไม่ได้เนี่ย
การดำเนินงานของของทรัพยากรเนี่ยเจ้าที่ของรัฐเองเนี่ย
เจ้าที่โดยเฉพาะหน่วยงานของกรมอุทยานเนี่ยจะอยู่ยังไง
ในเมื่อคนภายในยังทำแล้วก็ยังคิดว่าเราไปตรวจสอบ
ถ้าเขาถูกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วท่านก็จะได้หมดมณฑิน
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบครั้งนี้ก็ไปตามระบบ

หน่วยพญาเสือจริงเพิ่งมีตัวตนถูกไหมคะ
หน่วยพญาเสือมีมาตั้ง สี่ห้า ปีแล้ว

ตอนนี้คือคือในหน่วยพญาเสือเดิมเนี่ย
ก็เป็นของพออัตภพลพอเอดดี้เนี่ย
เขาตั้งมาทีมทำงานก็ก็คึกคักตอนนั้นก็เป็นเป็นเป็นข่าว

ข่าวมันน้อยกว่าหัวหน้าหน่วยที่ชื่อชัยวัดมา
เพราะตอนนั้น ท่านท่านย้ายไปอยู่กรมป่าไม้

ก็เลยหน้าที่ตรงนี้มันก็เลยดอบไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นพอผมมารับตำแหน่งตรงนี้ก็
หน้าที่ตรงนี้เราเราพอมีประสบการณ์
พอพอรู้เรื่องอะไรบ้างก็เลยมาตั้ง

หัวหน้าชัยวัดเนี่ยมาเป็นหัวหน้าหน่วยนี้

เอาพูดแบบถ้าจะแบบสังเกตกันแบบจับผิดนะคะ
คือมาปุ๊บเล่นเขาเลยอะ

หนังสือร้องเรียนตอนนี้ที่เราเนี่ยโอ้โหแบบ

มาไม่หมายถึงว่าเยอะนะหมายถึงว่าไม่ใช่ของ

พูดตรงไปตรงมาคือส่วนหนึ่งเป็นอดีตข้าราชการ

มันดังอยู่ในในในกระแสของเราเหมือนกัน

ที่แกไปพูดว่าแกไม่ดัง
แกก็ดังในกลุ่มเขาเรื่องร้องเรียนเหมือนกัน

ทีนี้คือถ้าสมมุติเอาง่ายนะคะ
คือความผิดเนี่ยชัดก็คือว่า
ไม่มีสิทธิ์ไปเป็นเจ้าของที่แห่งนี้

การพูดการถามการจินตนาการเนี่ย

ซึ่งนายหมงเนี่ยให้ไว้
แล้วก็เราว่าเอาอย่างนี้มันก็ต้องตรวจสอบ

ได้มาโดยวิธีการใดอย่างหนึ่ง

พอสมัครแกก็ได้ที่ดินดังนั้นกลับคืนไป
เรียนสรุปแบบนี้ถ้าผิดแย้งเลยนะคะ

คือว่าที่ดินผืนตรงนั้นนะคุณผู้ชม
มีเจ้าของที่ชื่อหมงวัดศรี
อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคะอายุพอสมควรแล้วนะคะ

คือว่าคุณหมงเคยให้พื้นที่บางส่วน

ซึ่งให้มาสมัยตอนนั้นที่คุณสมัครยังทำงานอยู่
ทีนี้ตอนนี้ที่หัวหน้าชัยวัดจะไปตรวจสอบคือว่า
เอ๊ะทำไมมันมีบ้านของคุณสมัครอยู่ที่นั่น

อันนี้ชัดเจนเพราะสร้างมาตั้งแต่
น่าจะปีสามสี่เพราะเราไปออกทะเบียนเมื่อปีสามห้า
ก็คาดว่าเนี่ยช่วงสร้างผมก็จำได้ว่านั่น
ใช้เวลาประมาณนี้นะหกเดือนถึง
เดือนแปดเดือนประมาณนี้นะครับ
ก็แล้วก็เราก็ไปออกเลขทะเบียนบ้านที่ถูกต้อง นะ ค่ะ
ตั้งแต่ปีสามห้าแล้ว นะครับ

ตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าจะมีผู้ร้องเรียนนะฮะ
เพราะว่าบ้านมันสร้างมาตั้งแต่ผมเป็นนักวิชาการเล็กนะฮะ
ไม่ได้มีอิทธิพลไม่มีอะไรกับใครยังรู้จัก
คือตอนมานี่หมายว่าเราต้องไป
เชื่อมสัมพันธไมตรีกับชาวบ้านเยอะแยะไปหมด
แต่เพราะเอิญว่าผมเนี่ยเป็น
ผมยืนยันได้ว่าในระบบระบบราชการภาคปฏิบัติเนี่ยนะของกรมป่าไม้หรือกรมอุทยานแล้วแต่
ผมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ติดพื้นที่ที่สุดเพราะผมไม่ไปไหนนะ
ผมปฏิบัติบ้านผมเนี่ย สมัยนั้นมันมีบ้านพักอยู่ข้างบน
มีนิดเดียวบ้านเป็นสำนักงานที่ได้จากของ ของไอ้ สถานีทวนสัญญาณนะฮะสถานีโทรทัศน์เนี่ย
ก็มีอยู่หลังหนึ่งมีอยู่สองห้องนะผมก็แบ่งมานอนห้องหนึ่ง
อยู่ทั้งครอบครัว นะอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องโถงไว้ทำสำนักงาน ค่ะ ค่ะ

เป็นแล้วครับเขาโอนให้แล้ว อ่าใช่
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นหน่วยงานอื่นไปขอใช้พื้นที่เดียวกัน

แล้วพอสร้างมามันก็เปลี่ยนมาขอเป็นหน่วยไฟป่า

ทีนี้เรียนขอตัดมาที่ปีสามสี่คือ
คือณตอนนี้หน่วยไฟป่ามีอยู่ไหมตึกยังเป็นของหน่วยไฟป่า

แล้วบ้านท่านคนละหลังเหรอคะในพื้นที่

ซึ่งบ้านที่ท่านบอกว่าไปได้เลขทะเบียนมาตั้งแต่ปีสามสี่เนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ปี สามห้าสามห้าเดี๋ยวมันจะผิด
นะสามห้าจนถึงตอนนี้ห้าเก้าเนี่ยนะคะ

ทุกเรื่องเนี่ยเคยมีครั้งเดียวทั้งนั้นครั้งที่
ที่สมัยที่นายปลอดประสบนะฮะ
แล้วก็เป็นอธิบดีนะฮะ

มันเป็นไอ้นสองซึ่งเป็นที่

ถ้ายุคนั้นถ้าบอกว่าผมไปเอาของนี้นะฮะ

มันไม่ได้ครับมันนานมาแล้ว

อยู่ในพื้นที่เนี่ยอันนี้บ้านผอสมัคร

บ้านหมอสมัครอยู่บนที่ของลุงหมง

พอสมัครก็บอกว่าที่ดินเนี่ยไม่ได้เป็นที่ดินอะไรเลย
แล้วก็ เป็นที่ดินที่ได้มาจากลุงหมง
ที่ดินดังกล่าวเนี่ยมันต้องมันต้องไล่ว่าลุงหมงได้นทสองมายังไง
นสสองเนี่ยลุงหมงได้จากการประกาศพระราชกฤษฎีกาของจังหวัดตากเนี่ย
เขาประกาศให้ชาวบ้านที่ทำกินพื้นที่ครอบครองพื้นที่บริเวณแถวนั้นประกาศพื้นที่ทั้งหมด

แล้วเขาก็ในการแจ้งชื่อเสร็จแบบเขาก็จะเขาจะออกเป็นมาตรวจสอบแล้วออกนท
แต่เห็นเฉพาะแปลงที่ที่ลุงหมงให้ให้ข่าวให้สัมภาษณ์ให้คุยแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ทำบันทึกกันเนี่ย
ก็ลุงหมงบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ให้กับหลวง
อืม ทั้งหมด ทีนี้เรามาคุยกันนิดหนึ่งว่าต้องต้องถาม
พอสมัครนิดหนึ่งว่าคำว่าคำว่าป่าเนี่ยมันมันมีความหมายว่าไง
คำว่าป่าเนี่ยความหมาย เอาง่ายๆสั้นๆจะเข้าใจง่ายๆคือป่าคือที่ดินที่ไม่มีผู้ใดครอบครองในเอกสารสิทธิ์
นั่นคือว่าป่า ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าถ้าถ้ามีต้นไม้มีพื้นที่ว่าง อ่า
ห้วยหนองคลองบึงที่สาธารณะนี้เขาตีความหมายเป็นป่าทั้งหมด
ถ้าถ้าเป็นผู้รู้กฎหมายเนี่ยก็ต้องพูดคำนี้มาก่อนเพราะว่าถ้าบอกว่าไม่เป็นป่าเนี่ย
มันใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นป่ามาก่อน ที่ดินใดไม่มีเอกสารสิทธิ์ถือว่าเป็นป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอางี้ถ้าที่ฉันถามแบบง่ายเลย
ตกลงลุงหมงยังมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนี้ไหมคะ ลุงหมงเนี่ยก็ถือนสสอง
แล้วแกก็วันนี้แกมาบอกว่าแกให้ ถ้าแกให้ก็ถือก็หมดสิทธิ์ตั้งแต่ตอนที่แกบอกให้หลวงแล้ว
คือแกให้หลวงเนี่ยก็ถือว่าแกสละสิทธิ์ตั้งแต่วันนั้น แกก็ให้หลวงใช้
ให้ใช้กับให้มันเหมือนกันไหมอะ ให้คืออย่างนี้
กฎหมายนทสองเนี่ยเขาบอกว่า น ทสองเนี่ยร้อย แปดสิบวัน นสสองเนี่ย ออกให้อ่า
ค่ะ ในหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยถ้าไม่ได้ทำกินต่อไม่ได้ไม่ได้เปิดเปิดที่
หมายถึงว่าตอนที่รัฐให้เนี่ยจังหวัดให้เนี่ยเขาให้
เข้าไปจองเลยนะ แล้วก็เปิดพื้นที่ทำกินเลย อ่า ค่ะ
ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ทำกินเสร็จปั๊บต้องทำกินต่อเนื่อง
อีกสามปี ถ้าไม่ทำกินคนนั้นนะที่ให้คนนั้นนะ
ถ้าไม่ทำกินต่อเนื่องถือว่าที่ดินตรงนั้นกลับคืน
ก็กลับเป็นที่ดินของ แผ่นดินแผ่นดินต่อไปใช่ เดี๋ยวดิฉันขอแค่นี้นะคะ
มันมีสองขยักขยักแรกคือว่าตกลงลุงหมงทำกินต่อเนื่องไหม
ให้ลักษณะไหนซึ่งที่ฉันต้องมาถามท่านด้วย
และต้องถามผอสมัครด้วย
คุณผู้ชมคะว่าก็ว่าสองท่านนี้รู้กฎหมายไม่แพ้กันนะคะ
เพราะว่าเป็นอำนาจอำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ

คุณผู้ชมค่ะนี่เรายังไม่ได้มาถึงปัจจุบันเลยนะคะ

ซึ่งในอดีตนั่นแหละพอสมัครต้องทราบสิคะ
ว่าตกลงที่ดินนี้แม้แต่คุณหมงเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า
ตกลงยกให้รัฐตกอะไรยังไงเนี่ยเรื่อง
อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่ดินนะครับ
ผมอยากเรียนว่าในกรณีที่การถือนสสองไว้เนี่ยนะครับ
ก็ตามหลักเกณฑ์ของที่ดิน
ก็อย่างที่คุณชัยวัฒน์พูดนั่นก็ถูกนะฮะ
แต่ว่าในหลักปฏิบัติของที่ดินแล้วเนี่ย
เมื่อถึงวันหนึ่งที่จะต้อง
คือเรารู้อยู่แล้วนะฮะถ้าไม่ทำประโยชน์ต่อเนื่องเนี่ย

แต่ไม่ใช่ว่ามันจะหมดไปทีเดียวนะฮะ
หมายถึงว่าเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ย
เราก็จะไปยื่นคำร้องต่อจังหวัดนะครับ
ผ่านทางเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ย
ซึ่งเขาก็จะมีการจำหน่ายสนสสองตัวนี้นะฮะ
ซึ่งทางกรมที่ดินมอบให้ผู้ว่าออกคำสั่ง
เพื่อที่จะจำหน่ายสคสองนสสองตัวนี้นะฮะ
แล้วก็จะดำเนินการขั้นตอนต่อไปเพื่อสอบสวนสิทธิ์ว่า
คนที่ทำกินอยู่ทุกวันนี้คนที่ถือสิทธิ์
หรือครองพื้นที่นี้อยู่เนี่ยได้ทำกินต่อไปหรือไม่
หรือว่าเป็นยังไงเขาก็จะสอบสวนตามวิธีการของที่ดิน
งั้นเรียนขอแทรกเลยค่ะต้องการคำตอบเลยว่าตกลงคุณหมงเนี่ย
ตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องไม่ทำกินต่อเนื่อง
ที่ดินไม่ใช่ของเขาแล้วไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีครับก็ จนกว่าวันไหนสมมุติว่าปกติแล้วนะฮะ อ่า
สมมุติเป็นบุคคลอื่นเนี่ย มาทำกินแทนนะฮะ อ่า
โดยที่ไม่ได้ขอกันก็แล้วกันอะนะฮะ
ก็จะมีวิธีการทำอย่างไรก็จะไปยื่นที่จังหวัดว่า
ที่ตรงนี้คนนี้ไม่ได้ทำกินแล้วนะ
เขาทำกินเพราะฉะนั้นขอให้จำหน่าย

เคลียร์คุณหมงจากอดีตจนถึงตอนนี้ยังเป็นคุณหมง

เรามองไว้แล้วว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีการเดินสำรวจ

คือเดินสำรวจปั๊บเนี่ยวันนั้นเนี่ย
วิธีการเดินสำรวจของกรมที่ดินเขาก็จะดูผู้ถือครองเป็นหลัก ค่ะ
เขาก็จะออกตามผู้ถือครอง แค่นั้นเองครับ

ตกลงแล้วมันมีการยกพื้นที่อย่างตอนที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอื่น

กระทั่งตอนที่มาเป็นหน่วยไฟป่าเนี่ย
ตกลงการครอบครองเนี่ยยังเป็นของคุณหมงอยู่ใช่ไหม?
คือนั้นก็คือในในในฐานะที่เป็นตาม ลายลักษณ์อักษร

เขายกให้ก็คือว่าให้ก็คือส่วนนี้
แบ่งไปนะมันจะมีแนวเขตมีอะไรกั้นกันอยู่
เรียนเข้าใจถูกหรือเปล่า

แต่ส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าให้ไปแล้วนะไม่ทำกินแล้ว
ก็จะไม่ใช่สิทธิ์แล้ว อันนี้คือเป็นหลักการ

ว่าผมเนี่ยไปทำกินบนที่ ลุงหมองเนี่ยผิดไหม
มันไม่ผิดครับเพราะว่าเจ้าของเขาให้ผมนะ
แล้วก็ผมก็ทำกินต่อเนื่องมา ค่ะ
พอเป็นเขาเรียกว่าสิทธิ์เนี่ยมันจะมาเกิดขึ้นที่ผมละนะ อ่า
เหมือนกับการใช้สคหนึ่งไปไปไปขายเขาเนี่ยแหละนะฮะ

เพราะฉะนั้นสกหนึ่งชื่อนี้พอไปออกโฉนด
ไปอีกชื่อนึงเพราะมันเป็นการไปสวมสิทธิ์กัน

ใบจองนะตราจองอะไรพวกนี้

มันมาเป็นทอดยังไงดิฉันเข้าใจที่คุณสมัครอธิบาย

ซึ่งเป็นลูกชายของคุณหมงวัดศรีนะคะ
แต่ที่ฉันขอสั้นนิดเดียวนะ
หัวหน้าชัยวัดคือหัวหน้าชัยวัดกำลังจะบอกว่า
ที่ตรวจสอบตอนนี้พื้นที่นั้นเนี่ยไม่ได้ดูแค่คุณสมัคร
กำลังจะบอกว่าครอบครัวคุณหมงก็บุกลุกที่
ที่รัฐเหรอคะ เรียนเข้าใจถูกว่าเปล่าเนี่ยเอ่อ คือไม่ใช่ ฮะตอนตอนนั้นเนี่ย

เขาอาจจะได้สิทธิ์ตามสิทธิที่เขาอยู่ที่เดิม

คือเป็นคนที่นั่นแล้วในหมงมาทีเนี้ย
ในการครอบครองของของพอสมัครเนี่ย

เราเป็นเจ้าที่ของรัฐเป็นหัวหน้าอยู่ที่นั่น
แต่ในหมงเนี่ยไม่ได้เป็นเครือญาติไม่ได้

แต่ว่าหัวหน้าชัยวัดไม่ได้กำลังจะบอกว่า

การทำกินแปลภาพถ่ายเรามีภาพถ่ายอยู่แล้ว
อันนี้ขอเป็นประเด็นแบบไปด้วยกันคู่ขนานนะ

ขอไปคุยกับคุณโกเมฆวัดศรีค่ะลูกชายของคุณหมงนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญ ค่ะ
คือที่ฉันกลับไปที่หัวหน้าชัยวัดเมื่อสักครู่นี้คือ
ต้องการให้ชัดว่าตกลงที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
ต้องตรวจสอบคุณหมงและครอบครัวคุณหมงด้วยหรือเปล่า

แต่เบื้องต้นคือกำลังงงอยู่นะคะว่า
ถ้าเอาความสงสัยของหัวหน้าชัยวัดนะคือ
ตกลงลุงหมงและครอบครัวลุงหมงรวมถึงคุณโกเมศเนี่ยนะคะ

คือสนิทรักไข้ชอบพอเสน่หาขนาดยกให้ไปเลยเหรอคะ?

ใช่ครับมันไม่ได้ใช้ไม่ได้ยกให้
ยกให้เสน่หาแต่ว่าให้อยู่อาศัยกัน

ครับครับ เออ

สองครอบครัวนี้อยู่กันในพื้นที่แบบตรงนั้นนี่นะ

ก็ความสัมพันธ์อยู่กันพื้นที่เดียวกัน
จะอยู่กันจัดกันแบบสามส่วนครับ

ใกล้กันไปมาหาสู่กันทุกวัน

แต่ว่าที่พื้นนี้แบ่งกันเป็นสามสามสามส่วน

โทษนะคะตอนที่บอกว่าให้คุณสมัครอยู่เนี่ย

ยกให้อยู่เฉยครับไม่มีการซื้อขาย
งั้นเรียนขอถามอันนี้อีกนิดนึงคุณโกเมฆ
คือว่าประเด็นเนี่ยนะคะคือคุณหมงเนี่ย
หลังจากที่ชุดของหัวหน้าชัยวัฒน์ซึ่งประกอบกับอีกหลายหน่วยงานไปเนี่ยนะคะ
ข่าวมันออกมาอีกแบบนึงว่าคุณหมงเองก็ไปร้องด้วย
สรุปคุณพ่อเนี่ยยังไง
คือว่าวันนั้นมีเจ้าหน้าที่ไม่ทราบไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่หน่วยไหน
มารับพ่อผมไปตั้งแต่เช้าเอาไปที่สำนักที่ไหนก็ไม่รู้
แต่ผมอยู่กำแพงผมทราบข่าวก็เลยตามหาพ่อ ทั้ง อ่า
จนถึงบ่ายโมงกว่าผมถึงได้รู้ว่า

จนไปถึงวันนั้นผมเข้าไปในห้องประชุมห้องกินข้าวเขา
ผมก็ไปเข้าไปโวยวายว่าทำไมเอาพ่อผมมายังไงเอามาทำอะไรก็ไม่มีใครตอบ
สักคนหนึ่ง คุณโกเมศดิฉันถามสรุปแบบนี้คุณโกเมศกำลังจะบอกว่าที่ลุงหมงเซ็นเนี่ยถูกบังคับให้เซ็นกำลังจะบอกแบบนี้เหรอ
ครับเหมือนทำนองนี้เลยครับเอาชี้นำชี้นำชี้นำให้พ่อผมเซ็น

ผมยังไม่ทราบว่าเป็นบุคคลใดผมกำลังกำลังกำลังนั่นอยู่ครับเนี่ย
นี่เป็นครั้งแรกที่มีลักษณะของเจ้าหน้าที่หน่วยงานเข้าไปที่บ้านหรือเปล่าคะ

คุณพ่อเล่ากันเองในครอบครัวยังไงคะ
ก็มีบุคคลมารับพ่อผมไป
ไปที่ตากเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
ก็โดยที่ญาติพี่น้องทุกคนในบ้านไม่เคยรับรู้เลยสักอย่าง
ว่าพ่อผมไปไหนไปทำอะไรไปยังไง
คุณโกเมศ คุณโกเมศขออนุญาตตัดจังหวะนิดเดียวครับผม
รายการวันนี้เวลาเราหมดแล้วแต่เดี๋ยวคุณ
สายกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโทรไปใหม่ขอบ

พร้อมกันเลยกับทั้งสองท่านแต่ทั้งสองท่านจะยังนั่งคุยกับเราต่อเรื่องนี้ยาวค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ